ปิดท้ายที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ
ก็ออกมาเปิดเผยความพร้อมและนับถอยหลัง
สู่การเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬา
มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบเก้
หรือว่าราชมงคลธัญบุรีเกมค่ะ

มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ
ก็เป็นเจ้าภาพร่วมในการต้อนรับทัพนักกีฬา
จาก หนึ่งร้อยสิบสอง สถาบันทั่วประเทศ
ซึ่งการแข่งขันนะคะมีชิงชัยกัน สี่ร้อยสามสิบ เหรียญทอง

แข่งขันกัน ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้

นั่นคือบาสเก็ตบอลสามคนแล้วก็เอ็กซ์ตรีมด้วยค่ะ